คำถามที่กินใจแฟนๆฟุตบอลมากที่สุดก็คือเป้าหมายแรกของนายกทุกคนนะครับการเข้ามาเนี่ยจะต้องตอบคำถามนี้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วบอลไทยจะไปบอลโลกเมื่อไหร่พี่บีค่ะ
ในช่วงของการ หาเสียงนะครับหรือ มอบนโยบายหรือแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยนะครับ
ก็มีคำถามตรงนี้จากสโมสรสมาชิกนะครับ
ผมยืนยันนะครับผมไป สัมภาษณ์สื่อหรือพูดกับใครก็แล้ว
แต่ผมไม่เคยพูดว่า ถ้าผมเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ครับ บอลไทยจะไป รอบสุดท้ายของ บอลโลกเนี่ย
ภายในสามปีสี่ปีผมไม่เคยพูดเด็ดขาด
เพราะว่ากีฬามันไม่มีสูตรสำเร็จ เราว่าเก่ง อาจจะมีเก่งกว่าก็ได้ใช่ไหมครับ ค่ะ
แต่ผมบอกว่าบอลไทยเนี่ยมีโอกาสไปบอลโลกไหมมี
แต่ถ้ายังใช้วิธีการในลักษณะเช่นนี้อยู่เนี่ย
มันก็ค่อนข้างยาก เราต้องคิดหรือวางแผนกันยาวๆนะครับ อืม
ญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเขาไปบนโลกเนี่ย
เขาไม่ได้วางแผนหรือเขาไม่ได้ทำ หาวิธีการที่สร้างนักเตะกันแค่ปีสองปี
สร้างกันเป็นสิบปี ผมถึงพูดว่านโยบายผมที่บอกว่า
หรือศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลซึ่งเป็นของรัฐนะครับ
แล้วเปิดโอกาสให้สโมสรฟุตบอลเนี่ยส่งนักกีฬาที่ตัวเองคิดว่าเก่งอะ
เอามาฝึกนะครับสโมสรละสองคนในระยะเวลาหนึ่งปี
สมาคมเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดกินอยู่หลับนอน
หรือแม้กระทั่งเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ไปสรรหา ผู้ฝึกสอนทั้งในและต่างประเทศ มา อืม ค่ะครับ
สโมสรละสองคนนะครับ
คือพูดง่ายๆจบจากสถาบันการศึกษาฟุตบอลที่มีมาตรฐานเดียวกัน
ปีก็มีสี่คนสามปีก็มีหกคนสี่ปีก็มีแปดคนนะครับ
นักฟุตบอลเหล่านี้นะครับเป็นทรัพย์สินของสโมสร ค่ะ
วันหนึ่ง ถ้า นักฟุตบอลคนไหนที่สโมสรอยากจะขายก็ได้เงินเข้ามา
ไม่ขายก็เก็บไว้เตะก็เป็นทรัพย์สินนะครับ ครับ
จะเก่งกว่ากันก็อยู่ที่พรสวรรค์ละทีนี้
ใครพรสวรรค์ดีก็อาจจะเก่งกว่านะครับ
นี่คือวัตถุดิบ หรือแหล่งผลิตนักเตะไปให้ทีมชาติ สองสามปี
ปี ห้า ปี ถ้ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ในอนาคตเนี่ย ทีมชาติหรือ โค้ชทีมชาติจะมีโอกาสคัดเลือกนักกีฬาที่มีคุณภาพ ค่ะ
คุณภาพที่ผมว่าไม่ใช่หมายความว่าเตะเก่งอย่างเดียวนะครับ
คุณภาพที่เกิดจากบุคลิกร่างกายสรีระเอ่อเทคโนเทคนิคนะครับ ครับ ค่ะ
ซึ่งผ่านการ เจรนัยมาอย่างเรียบร้อย เจรนัยมา
โค้ชสบายแล้วครับ เดินช็อปเลย
สโมสรไหนมีนักเตะเก่งๆใช่ไหมฮะอย่างในต่างประเทศเนี่ย
โค้ชหรือผู้จัดการทีมชาติเขาก็ไปนั่งดูแมตช์การแข่งขัน
มันทำให้เขาเรียกว่าวัตถุดิบเนี่ยมันเยอะ อืม

เพราะว่านักกีฬาหรือนักเตะเหล่านั้นเนี่ยได้ถูกพัฒนาบางอย่างเป็นระบบและถูกวิธีการ
ด้านอาหารด้านการแพทย์ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องเทคนิคอะไร
นี่คือสิ่งที่จะทำให้ทีมชาติไม่ว่าจะอายุไหนก็แล้วแต่จะมีโอกาสไปรอบสุดท้ายบอลโลกได้
นี่คือแนวความคิดผม และมันก็ถึงเวลาแล้ว
เพราะเขาไม่มีทุนที่จะส่งนักเตะเข้าไปแต่ถ้ารัฐหรือการกีฬาแห่งประเทศไทย
หรือสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นคนออกค่าใช้จ่ายใครก็อยากส่งมา
ทีมใหญ่ไม่อยากส่งก็ไม่ต้องส่ง อืมทีมเล็กๆเขาจะส่งอะ อืม
มันเปิดโอกาสให้เขามีโอกาสอย่างทัดเทียมกัน

พอเห็นตัวเลขแล้วเนี่ยอาจจะคาดการณ์ได้ว่าเราจะมีงบประมาณเท่าไหร่
ต้องหายเท่าไหร่ถ้าเกิดจะสร้างแผนงานแบบนี้นะครับ
ดูมากันหน่อยนะครับจากข่าวเมื่อวานที่เราทำเอาไว้เนี่ย
ก็จะเป็นตัวเลขจริงก็ถือว่าเข้า

อันนี้คือเงินจากภาคเอกชน
ก็จะมีของช้างเนี่ยก็คือห้าสิบล้าน

ครับเรื่องสิทธิประโยชน์หรือสัญญา
หรือนิติกรรมใดๆที่ทางสมาคมได้ทำไว้กับ เอกชนนะครับ ครับ
หรือหน่วยงานใดก็แล้วแต่นะครับ
ถ้าผมเข้าไปบริหารตรงนี้
อย่าตกกระใจครับว่าผมเข้าไปแล้วต้องไปลื้อ

ถ้าทางสมาคมหรือผู้บริหารสมาคมที่ผ่านมาได้ทำไว้
ถ้าสัญญานั้นเป็นสัญญาที่ถูกต้องชอบธรรมและเป็นธรรมนะครับ
ผมก็ไม่อาจที่จะไปลื้อสัญญาเหล่านั้นได้

อยู่ไม่ใช่ประกาศเปรี้ยงไปจะไปลื้อ
เข้าไปแล้วไม่ลื้อเอาละทีนี้ล่ะ
แฟนบอลโจมตีผมแล้วทำไมบอกจะไปลื้อ
การจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ต้องยึดหลักความถูกต้อง

เพียงแต่ผมจะเข้าไปดูทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วจะมาบอกให้ประชาชนว่า
ไอ้เรื่องนี้นะสัญญานี้นี่นี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
การกีฬาสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยทำกับบริษัทนี้นะ
เงื่อนไขเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะถูกต้อง
แต่อีกสัญญาหนึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลไปทำอย่างนี้
มันไม่ถูกต้องก็ต้องแก้ไขโดยวิธีการเรียกมาเจรจา
หรือมาคุยกันว่าอันอย่างนี้คุณทำมาไม่ถูกต้องนะ
มันต้องแก้ไขถ้าผมทำต่อไปเท่ากับผมทำผิด
อันนี้ผมก็ไม่ทำ แต่อะไรที่มันถูกต้อง ครับ
จะไปแก้ไขเขาได้ยังไงแก้ไขเขาก็ฟ้องผมใช่ไหมครับ
ตรงนี้เราต้องให้ความเป็นธรรม
ไม่ใช่ว่าพอมีอำนาจแล้วคิดจะทำอะไรก็ได้ไม่ได้หรอกครับ
แต่ผมก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนหรือแฟนบอลด้วยว่า
คาดหวังว่าผมจะไปลื้อโน่นลื้อนี่ทำโน่นทำนี่
ต้องเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นด้วยครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ
แต่ผมเพียงแต่จะเอามาบอกหรือชี้แจงให้ชัดเจนว่า
เรื่องนี้มันเป็นอย่าง นี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ อืม ครับครับ
แต่ทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้องชอบ ธรรมอืม
อันนี้ก็ต้องยอมรับ ผมไปแก้ไม่ได้
ถ้าผมแก้ก็คู่กรณีหรือคู่สัญญาก็ต้องฟ้อง
กันก็วุ่นวายกันนะครับลองดูต่อไปนะครับ
เดี๋ยวเต็มจอให้ดูหน่อยนะครับ อ่านี่ของภาครัฐ
ก่อนหน้านี้ก็มีเยอะกว่านี้แต่ว่าเขาตัดงบไม่สนับสนุนทีมแล้วนะครับ
ท่านนายกคนใหม่น่าจะพอเห็นอยู่แล้วว่า

อันนี้ก็เป็นการบ้านเป็นโจทย์ให้ทางท่านสมยศได้ไปคิดด้วยนะครับว่าจะ

และสุดท้ายงบประมาณจากฟุตบอลอาชีพ
ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายแล้วสดหกร้อยล้านบาทต่อปี

หลังจากนั้นสัญญาใหม่ปีหน้า หกสิบ ก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านต่อปี
ทั้งหมดตัวเลขกลมก็จะประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทบวกขึ้นไป
จากตัวเลขที่เรายังอาจจะวิเคราะห์ในบางสปอนเซอร์ไม่ได้ด้วย
เป็นไงเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วพออุ่นใจไหมครับ
หรือว่าจะต้องหาเงินมาเพิ่มเติมเพื่อที่จะสร้างโครงสร้างระบบอะไรใหม่อีก
เราคุยกันในทีมงานนะครับ ว่า สิ่งที่ เป็นเรื่องสำคัญ
สำหรับการทำทีมฟุตบอลในทุกๆลีกเนี่ยครับ คือเรื่องเงินนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมในดีวิชั่นสองเนี่ยนะครับโอกาสเขาค่อนข้างน้อยนะครับ
เพราะว่า ลีกภูมิภาคเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีคนดูหรือไม่ค่อยมีคนที่จะสนับสนุนเรื่องสปอนเซอร์นะครับ ครับ
เราก็ต้องคิดหาหรือคิดวิธีการที่จะทำอย่างไรที่ให้ลีกภูมิภาคเนี่ยมีเงินหรือ
มีการสนับสนุนจากจากจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอล
แล้วก็มีรายได้มีผลประโยชน์จากสิทธิประโยชน์เยอะ เพราะว่ามีคนดูเยอะนะครับ อืม
ทีมในดิวิชั่นหนึ่งก็ลดลงมานิดนึงแต่ทีมดิวิชั่นสองเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยผมจะต้องพูดคุยกับ บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกแล้วว่า ครับ
รายได้หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลประโยชน์ของไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย ถึงเวลาแล้วนะครับ ค่ะ
พี่จะต้องไปดูแลน้อง นะครับ อย่างสมมติยกตัวอย่างนะครับเอ่อปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับเอ่อบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย อืม
มีรายได้สุทธิ พันล้าน สมมตินะครับ มีพันล้านค่ะ ครับครับ
ผมก็จะบอกว่า อืม ขอสมาคม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สองร้อย ล้าน ค่ะ
ไอ้สองร้อยล้านเนี่ยก็ใช้บริหาร กิจการหรือกิจกรรมของสมาคม
แล้วก็เอาไปสนับสนุนทีมชาติ นะครับ ครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปรบกวนภาครัฐ นะครับ อืม
ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์เอาไปให้ ดิวิชั่นหนึ่ง
อีก สิบเปอร์เซ็นต์เอาไปให้ ดิวิชั่นสองนะครับ ดิฉัน
นี่คือลักษณะพี่เอื้อ อาทร ต่อน้องนะครับเอื้อน้องอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่แปลก
คุณก็คิดกันสิคุณเป็นกรรมการว่า
จะเก็บไว้ทำไอ้นั่นเท่าไหร่เก็บไว้นี้เท่าไหร่
ที่เหลือในฐานะเป็นหุ้นส่วน สิบแปด ทีมหารกัน
แล้วแต่ครับฮะก็ต้องคิดอ่านกัน
ผมให้โอกาสคุณแล้วนี่ คุณก็ทำกันสิอืม
คุณบริหารจัดการเงินก้อนนี้กันเอง
นี่คือแนวทางที่ผมคิดไว้นะครับ
เพราะว่าผมอยากให้ทีมฟุตบอลในหลีกภูมิภาคนี้อยู่ได้

ทางสมาคมเนี่ยได้เงินมาจากไหนก็แล้วแต่
เดิน ทาง ค่าเดิน ทาง อืม ในโอกาส ที่เดิน ทางไปเป็น ทีมเยือน

ปัจจุบันไม่มีนะครับโอ้โหแข่งกัน สิบเจ็ดครั้งเนี่ยตัวใครตัวมัน
แต่ผมจะให้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปในฐานะทีมเยือน
ล้านเจ็ดแสนเพราะไปแข่ง สิบเจ็ด ครั้ง ครับ

แต่อย่างน้อยที่สุดก็มีความช่วยเหลือจากสมาคม
ไหนถามมาถึงเรื่องเงินเงินทองทองแล้ว

เรื่องของทีมชาติผมเข้าสู่เรื่องทีมชาติโหมดทีมชาติเลย
ทีมชาติไทยเนี่ยที่ผ่านๆมานะครับ
นักเตะหลายคนหลายปีที่ผ่านมา
อาจจะคุ้นชินกับคำว่าอัดฉีด ครับท่านสมยศ อัดฉีดต้องเท่านี้เข้านี้เท่านี้ล้านได้แชมป์ซีเกมเท่านี้เอเชียน ครับ
เกมเท่านี้มาถึงยุคนี้ ครับ
จะเป็นอย่างไร รูปแบบเงินอัดฉีดจะเปลี่ยนไปมีหรือไม่มีอย่างไร

เงินอัดฉีด ทีมฟุตบอลหรือทีมกีฬาเนี่ยมันมีทั้ง ทุกทุกกีฬา นะครับทุกสมาคมครับ

อันนี้เป็นการสร้างแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจ
ในการที่จะให้นักกีฬา ทุ่มเท ให้เต็มที่ ต่อสู้ อ่า
แต่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของนักกีฬาอยู่แล้วที่จะต้องนำมาซึ่งชัยชนะใช่ไหมครับ

ในอดีตเนี่ย ผมได้แต่ฟังว่าทางสมาคมจะให้เงินอัดฉีด สองล้านสามล้าน อืม
แต่ผมไม่ทราบว่าเงินตรงนี้มาจากตรงไหน
ก็ต้องขอเวลาผมเข้าไปดูนะครับ อืมครับ
ถ้ามันมีเงินอยู่ และการนำเอาเงินของสมาคมมาเป็น เงินอัดฉีดเนี่ยมัน ทำได้ไหม อืม อืม
ต้องคิดนะครับคือผมเป็นคนทำงานที่อะไรก็แล้วแต่ต้องยึดระเบียบข้อบังคับกฎหมาย
เพราะว่าผมจะต้องตอบได้ว่าที่อัดฉีดสามล้านเนี่ยเอามาจากไหน
เอกชนก็ให้มาก็ต้องบอกเขาด้วยว่า เอกชนเจ้าไหนเป็นคนให้ อืม
จะไปหยิบเงินซึ่งมี กฎหมายหรือระเบียบบังคับอยู่มาอัดฉีดเนี่ยมันทำได้ไหม
แล้วถ้าเข้ามาแล้วถ้าผมไม่ทำอืมมันก็คงจะแปลกๆดีเหมือนกัน

ก็ต้องก็ต้องเข้าไปแล้วก็คิดอ่านกันนะครับ

ว่าจะบอกอะไรยังไงและอนาคต สี่ ปีต่อจากนี้ของวงการฟุตบอลไทย
คือผมรู้ว่าแฟนบอลชาวไทยเนี่ยนะครับ อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในวงการฟุตบอล
เพราะฉะนั้น การเลือกตั้งที่ผ่านมาผมคงไม่ได้คะแนนถึงหกสิบสองคะแนน
การเปลี่ยนแปลงในวงการฟุตบอลเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะครับ
อย่างที่ที่ทราบๆกันอยู่ เมืองไทยแฟนบอลคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง voter
หรือสโมสรสมาชิกเนี่ยต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะผมรู้เพราะอะไร
เวลาผมไปพูดไปคุยเขา เขาต้องการสิ่งนี้ นี่คือเป็นสาเหตุที่ ทำให้ผมได้คะแนนถึง หกสิบสอง คะแนนนะครับ
ผมไปเปลี่ยนรูปแบบการบริหาร จากที่พวกเขาไม่เคยมีโอกาสได้มามีส่วนร่วมในการบริหาร
จนเขามีโอกาสมานั่งและก็ได้การได้ได้ได้ร่วมบริหาร ใครไม่ต้องการครับ
จากไม่มีโอกาสที่ดูแลผลประโยชน์ตัวเอง ว่ามีอะไรบ้างมาจากไหนที่ไหนอย่างไร ได้มีโอกาส
บริหาร ประโยชน์ สิทธิประโยชน์ที่เขาควรจะได้รับเนี่ย นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมได้รับรู้หรือรู้ได้ว่า เขาต้องการเปลี่ยนแปลง
ทีนี้เมื่อเขาต้องการเปลี่ยนแปลง มันก็ต้องใครล่ะจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง มันมีความคาดหวัง
และผมทำงานผมยึดหลัก หรือปรัชญาในการทำงานว่า ถูกต้องตรงไปตรงมาตามระเบียบข้อบังคับและกฎหมาย ไม่กลั่นแกล้งให้ร้ายป้ายสีใคร
และก็ไม่ช่วยเหลือเอื้อประโยชน์ใคร
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นความคาดหวัง
ผมบอกพี่น้องประชาชนหรือแฟนบอลชาวไทยเลยนะครับ
ว่าเมื่อผมมีความคาดหวัง

โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมเองเนี่ยนะครับ
ไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะครับ
ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทีมงาน
หรือไม่ได้รับการสนับสนุนจาก สโมสรสมาชิกฟุตบอลทั่วประเทศ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอล
ผมอยู่ในตำแหน่งนี้ไม่ได้ครับ

ยังไงติดตามผลงานสี่ปีหลังจากนี้

เดี๋ยวจะประชุมกับสภากรรมการชุดใหม่

นี่คือนายกสมาคมฟุตบอลคนที่สิบเจ็ด

ครบรอบหนึ่งปีของสมาคมฟุตบอลพอดีนะครับ